เอาละค่ะ ตอนนี้พาคุณผู้ชมมาอัปเดตเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในปี สองพันสิบเก้า นี้นะคะ
ซึ่งที่จีนเนี่ยตอนนี้คือกำลังเร่งควบคุมอย่างเต็มที่จริง

แต่ว่าในไทยของเราเองล่าสุดก็พบผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นี้อีกหนึ่งรายที่หัวหินนะคะ
โดยเพิ่งเดินทางมาจากเมืองอู่ฮั่นของจีนค่ะเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
แล้วก็เริ่มมีอาการก็เลยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็ล่าสุดคือยืนยันว่าติดเชื้อนะคะ

ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งค่ะที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตอนนี้ยืนยันว่าพบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาเป็นหญิงชาวจีนหนึ่งคนอายุ เจ็ดสิบสาม ปีนะคะ
ผู้ป่วยคนนี้เดินทางมาจากเมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยประเทศจีน ผ่านสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา แล้วก็มาเที่ยวที่หัวหิน
ก่อนจะไปเข้ารับการรักษาช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมค่ะ
บอกว่าต้องช่วยกันเฝ้าระวังผู้ป่วยและตรวจสอบการลงทะเบียนผู้เข้าพักของนักท่องเที่ยวชาวจีนอย่างละเอียดค่ะ
เป็นการช่วยคัดกรองป้องกันการระบาดของเชื้อโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก
เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยแล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางมาก่อนหน้านี้เดินทางมาท่องเที่ยวนะคะ
ถ้ามีข้อสงสัยให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันทีค่ะ
ทางกรมควบคุมโรคเนี่ยเขาก็มีการแจ้งเตือนมาในเรื่องของโรคปอดอักเสบจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า เนี่ยนะคะ
โดยบอกว่าเนี่ยถ้ามีอาการแบบนี้ภายใน สิบสี่ วัน หลังจากที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงนะคะ
อย่างเช่นมีไข้ มีอาการทางเดินหายใจอย่างไอเจ็บคอมีน้ำมูกหายใจเหนื่อยหอบ
ให้รีบพบแพทย์ทันทีและให้แจ้งประวัติการเดินทางค่ะเพราะว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะได้รับเชื้อก่อนเดินทางมาที่ไทย
แพทย์จะได้เร่งวินิจฉัยและรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะ ส่วนวิธีการป้องกันจะต้องป้องกันกันอย่างไรบ้างนะคะ
ถ้าหากว่าจำเป็นต้องเดินทางไปประเทศจีน ควรจะหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัด
ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้นี่แหละค่ะสวมหน้ากากอนามัยเลยนะคะมาล้างมือให้สะอาดรวมทั้งไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น
ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้าแก้วน้ำหรือผ้าเช็ดตัวเพราะมันอาจจะเกิดโรคทางระบบทางเดินหายใจติดต่อกันได้แล้วถ้าหากสามารถเข้าสู่ร่างกายร่างกายได้เนี่ยก็คือจะอันตรายมากโดยเฉพาะผ่านทางสารคัดหลั่งต่างๆของผู้ติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นน้ำมูกน้ำลายนะคะรวมทั้งดวงตาเนี่ยเขาบอกว่าบางทีถ้ามือเรามีเชื้ออยู่ไปสัมผัสตาก็อาจจะทำให้ติดได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอก
ให้เราไม่ป่วยไม่เป็นอะไรสวมไว้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะ ให้ตระหนักแต่ไม่ต้องตระหนก แต่ที่สำคัญคือต้องป้องกันตัวเอง เพราะถ้าเกิดว่ามันเริ่มระบาดขึ้นมา คือตอนนี้ยังเป็นคนจีนอยู่ใช่ไหมคะที่ป่วยในไทย
แต่ถ้าเริ่มติดเป็นคนไทยขึ้นมาเนี่ยโอกาสแพร่กระจายมันก็เยอะขึ้นก็ต้องระมัดระวังตัวกันด้วย
อย่างที่บอกไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะ หลายประเทศเนี่ยทยอยพบผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนารายแรกวันนี้ด้วยนะคะ
ด้วยอาการปอดอักเสบกันหน่อยนะคะ
ค่ะก็สถานการณ์ในต่างประเทศเนี่ยเดี๋ยวมีรายงานในหลายประเทศเข้ามา
แต่ว่าเรื่องของการคัดกรองผู้โดยสารของไทยเอง
ก็ต้องบอกว่าเราไปสังเกตการณ์มาด้วยเหมือนกันนะคะ
ทั้งที่สนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิเนี่ย
ถ้าเป็นผู้โดยสารจากจีนทุกคนต้องผ่านด่านตรวจวัดอุณหภูมิตั้งแต่ลงจากเครื่องเลยนะคะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ที่จีนเขารายงานว่าผู้ป่วยติดเชื้อเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด รายแล้ว
และเราเองก็เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวชาวจีนชอบเดินทางมาเที่ยว
อนเมืองค่ะสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข
เขาก็ตั้งจุดคัดกรองนักท่องเที่ยวชาวจีนป้องกันไวรัสกันนะคะ
ซึ่งก็กลุ่มเสี่ยงจะมีการเดินทางมาจากพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดอย่างกวางโจ
แล้วก็จะมีขั้นตอนการคัดกรองที่เข้มงวดเป็นพิเศษด้วย
ถ้าผู้โดยสารคนไหนที่อุณหภูมิร่างกายสูง เครื่องจะส่งเสียงร้องทันทีเลยค่ะ
และเจ้าหน้าที่ก็จะคัดแยกผู้โดยสารรายนั้นออกมาตรวจวัดอุณหภูมิซ้ำอีกครั้ง ด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิแบบมือถือ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่หลายคนถ้าไปหาหมอจะเคยเจอที่เขา จะใส่เข้าไปในหู เราอะค่ะ แล้วก็จะมีเสียงดังติ๊ดแบบนั้น ค่ะ อ่า ยิงเข้าไปใน หูค่ะ

หลังจากที่มีการตรวจสอบทั้งสองเครื่องแล้ว
ผู้โดยสารก็จะได้รับแอลกอฮอลเจลฆ่าเชื้อ
รับใบแนะนำการป้องกันตัวจากไวรัสโคโรนา
ที่พิมพ์เป็นภาษาจีนให้กับนักท่องเที่ยวจีนโดยเฉพาะด้วยนะคะ
ส่วนกรณีที่พบผู้โดยสารที่มีไข้สูง
และมีอาการเข้าข่ายว่าจะติดเชื้อ
ผู้โดยสารคนนั้นจะถูกส่งตัวไปยังสถาบันบำราชนราดูล

แต่ในกรณีนักท่องเที่ยวจีนที่ไม่ได้เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง
การตรวจก็จะคัดกรองด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิที่ใบหูแค่อย่างเดียว
ส่วนสุวรรณภูมิเองค่ะนาวาอากาศโทสุธีรวัตรสุวรรณวัฒน์
ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.

ล่าสุดมีการเพิ่มจุดคัดกรองผู้โดยสารที่เดินทางจากเมืองกวางโจ
โดยให้สายการบินที่มาจากเมืองดังกล่าว
ไปจอดที่อาคารเทียบเครื่องบินที่กำหนดไว้ให้โดยเฉพาะค่ะ
เพื่อทำการคัดกรองตามขั้นตอน

ตอนนี้มีปัญหานักท่องเที่ยวจีนตกค้างอยู่ในไทยเป็นหมื่นคนนะคะ

หลังจากที่เมืองอูฮั่นประกาศปิดเมืองสนามบินสุวรรณภูมิ
ก็เลยต้องมีการตั้งศูนย์อำนวยความสะดวกให้บริการผู้โดยสารโดยเฉพาะค่ะ

ก็ยืนยันส่วนเราเองก็ต้องป้องกันตัวเอง
ก็ใส่หน้ากากอนามัยธรรมดาสองชั้นก็ได้

ตัวเลขอย่างเป็นทางการตอนนี้เนี่ยผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น สี่สิบเอ็ด ศพ
จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด รายนะคะ
นอกจากนี้ทางการจีนยังยกระดับมาตรการรับมือกับไวรัสมรณะ
อย่างเข้มข้นมากขึ้น ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งประกาศขยายพื้นที่สั่งห้ามการเดินทางในช่วงตรุษจีนในอีกหลายเมือง คือตัวเลข
อย่างเป็นทางการเนี่ยจะดูน้อยกว่าหน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นเนื่องจากว่าเราจะได้รับรายงานเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
แต่ว่ายังไม่ได้อัปเดตอย่างเป็นทางการตัวเลขก็เลยจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด
ตอนนี้เนี่ยการขยายพื้นที่สั่งห้ามการเดินทางในช่วงตรุษจีนในอีกหลายเมืองก็กระทบกับชีวิตประชาชนถึงราว ห้าสิบหก ล้านคนค่ะ
ที่เขาทำอย่างนี้ก็เพื่อหวังจะเร่งคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดให้ได้เร็วที่สุด
โดยการเดินหน้าก่อสร้างโรงพยาบาลฉุกเฉินภายในเมืองอู่ฮั่นยังเดินหน้าต่อไม่หยุดพักเลยนะคะ
เพื่อหวังจะให้เสร็จทันกำหนดตามที่วางไว้ในวันที่สามกุมภาพันธ์ดูสิคะ
ต้องใช้กองทัพรถแท็กเตอร์ช่วยกันขุดเนี่ยทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ในขณะที่เขาพยายามรักษาคนไข้
แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าการเสียชีวิตของเขาเนี่ยถูกรวมไปในยอดผู้เสียชีวิต สี่สิบเอ็ด รายแล้วหรือยังค่ะ
จากสถานการณ์ในจีนแผ่นดินใหญ่ที่รายงานไปแล้ววันนี้นะคะ
มีรายงานการพบเคสแรกของผู้ป่วยในหลายประเทศเลย
แล้วล่าสุดเพิ่งมีรายงานเพิ่มเข้ามาอีกสามรายสำหรับผู้ติดเชื้อในออสเตรเลียตอนนี้เป็นสี่ราย
ส่วนในมาเลเซียพบผู้ป่วยเคสแรกพร้อมกันถึงสามคนค่ะ
ผู้ป่วยที่มาเลเซียเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับคนที่ติดเชื้อที่พบในประเทศสิงคโปร์ก่อนหน้านี้ด้วยเป็นญาติกันนะคะ
และยังมีนักศึกษาชาวเนปาลที่ไปศึกษาอยู่ที่จีน เป็นผู้ป่วยรายแรกที่พบในเนปาลเช่นกันค่ะ
อกจากนี้ก็ยังมีผู้ติดเชื้อทั้งในฮ่องกงมาเกาะเกาหลีใต้ญี่ปุ่นไทยไต้หวันเวียดนาม
ปานฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกานะคะ อันนี้เป็นตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อ
คือทั้งหมดเนี่ย มีที่เสียชีวิตก็คือที่จีนแผ่นดินใหญ่เท่านั้นนะคะ สี่สิบเอ็ด ศพ
แต่ว่านอกนั้นก็คือติดเชื้อกันไปแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่เสียชีวิตค่ะ